เราเริ่มกันที่บรรยากาศที่บ้านสี่เสาเทเวศนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งนะคะที่พลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษนะคะ

นำคณะรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพ

ซึ่งพลเอกเปรมก็ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี
แล้วก็คณะด้วยนะคะที่ทำเพื่อประเทศชาติยอมเหนื่อย

ที่พลเอกเปรมตินสุรานนท์พูดค่ะ
ผมรู้นะครับว่าพวกเราเนี่ย ทำงานเหนื่อยมาก
รัฐบาลก็เหนื่อย
ผมรู้ว่า ทุกคนเหนื่อย
แต่ ผมคิดว่า อยากจะบอกนายกว่า ยิ่งเหนื่อยมากเท่าไหร่
ความสำเร็จก็จะมากขึ้นเท่านั้น
นายกกับพวกเราทุกคน มุ่งมั่นจะนำความสุข

ก็ได้ทุ่มเท พลังต่างๆที่เรามีอยู่
ด้วยความเหนื่อยยาก เป็นเวลา สองสามปีมาแล้ว
และนายกก็ต้องเหนื่อยต่อไป
เพื่อที่จะนำความสุขมาให้ประชาชนของเราให้ได้

ดีใจที่นายกดีใจที่พวกเราได้ทุ่มเททุกอย่าง
ด้วยความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายทั้งใจทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี
เราทุ่มเทให้ให้ชาติบ้านเมืองไปหมด

เรา ไม่ท้อแท้

ขอให้นายกยึดมั่นในความตั้งใจแน่วแน่
ขอให้คุณป้อมแล้วก็เจี๊ยบ แล้วก็รองนายกทั้ง สองคนเนี่ย
ได้กรุณา ร่วมมือช่วยเหลือนายก
เพื่อให้นายกได้เหนื่อยมากๆแต่เหนื่อยเร็ว
และความสุขก็จะมาสู่ประชาชนของเรา
อยากให้ทุกคน มั่นใจว่า
โดยการนำของนายกของคุณป้อม
ของเจี๊ยบของรองนายกอีกสองท่าน
จะทำให้ความเหนื่อยของเรา
สิ้นสุดลงโดยเร็วเท่าที่จะเร็วได้
เรารู้ว่าพวกนายเหนื่อยนะ
แต่ถ้าเหนื่อยก็ให้ควักพระบรมฉายาลักษณ์ของ

ทำให้ได้อย่างที่ท่านสั่งสอน
หลังจากการกล่าวอวยพรเสร็จสิ้น

ก็ได้เข้าพูดคุยกับพลเอกเปรม
เป็นการส่วนตัวภายในบ้านพักเป็นเวลาประมาณสิบห้านาที
นายกรัฐมนตรีบอกว่าพลเอกเปรมไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษ
พูดคุยเรื่องทั่วไปแล้วก็ถามถึงแผนงานในปีต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร
เช่นเดียวกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะ
ที่ได้เปิดมูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัด
กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
ให้ทหารตำรวจนักธุรกิจเข้ารับพร

ซึ่งนายกรัฐมนตรีรวมถึงพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

ก็ได้เดินทางไปร่วมอวยพรเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา
แต่ปีนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน
เข้าไปร่วมสังเกตการณ์เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาค่ะ